กลายเป็นภาพชินตาของพ่อค้าแม่ค้าตลาดน้ำอำภาวาอำเภอบางคนที
จังหวัดสมุทรสงคราม ที่ทุกเช้าวันหยุดจะพบเห็นชายพิการวัยเกือบ หกสิบ ปีคนนี้
ขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่บรรทุกทั้งกล้วยละมุดและมะละกอ

ไปขายที่ตลาดริมน้ำอำภาวา
พร้อมภรรยาและลูกสาวอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย

อุบัติเหตุตกจากที่สูงเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน
ส่งผลให้เขากลายเป็นอมพลึกอมภาษณ์ครึ่งท่อนล่าง
ขาทั้งสองข้างไม่สามารถใช้งานได้เหมือนเคย
เขารู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งเมื่อนึกถึงความหลัง
แต่ในเมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องอยู่อย่างมีคุณค่า
เห็นความสำคัญของชีวิตตัวเองให้มากที่สุด
ด้วยสภาพจิตใจที่เข้มแข็งทำให้สมชายลุกขึ้นสู้
มุ่งมั่นทำงานหาเลี้ยงครอบครัวอีกครั้ง
พร้อมยึดหลักแนวทางพระราชดำริของในหลวง
เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต

เพราะว่าเราจากปกติเดินได้แล้วมาเดินไม่ได้ใช่ไหม

แต่ทีนี้ในเมื่อเรามองไปเบื้องบน
ไปเห็นองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเขาเนี่ย
การท้องเราเนี่ยมันเลยลดน้อยลงไปมาก
เพราะเนื่องจากหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ก็ทรงมีพระราชดำริว่าให้ชีวิตพอเพียง

เป็นพระเจ้าแผ่นดินของคนไทยแท้ๆ

เดินไปตามท้องไร่ท้องนาขึ้นป่าขึ้นเขา

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังไม่ท้อ

เราต้องเดินตามรอยของพ่อพ่อหลวงของเราให้ได้
เป็นหนึ่งในงานฝีมือของสมชาย

กะลามะพร้าวที่ไร้ประโยชน์

มาออกแบบด้วยความคิดที่สร้างสรรค์
ผ่านงานฝีมือที่ละเอียดประนีต
โดยเขายังถ่ายทอดความรู้ทักษะวิชาชีพเหล่านี้

สามารถสร้างรายได้เลี้ยงตัวเอง
ทั้งนี้ความภูมิใจเหนือสิ่งอื่นใด
คือการที่ได้เห็นลูกทั้งสองคน
เรียนจบและมีอนาคตที่ดี
เราเป็นเราพิการแล้ว

แต่เรามาลูกชายลูกสาว
โตมาเป็นนุ่มเป็นสาวแล้วเรียนจบแล้ว

เราผู้เป็นพ่อหรือผู้เป็นแม่

ถึงครอบครัวเสาหลักแต่พิการ
แต่ว่ายังทำให้ลูกตรงนี้ได้

ร่างกายที่พิการของผู้เป็นพ่อ
ไม่ได้ทำให้ลูกทั้งสองคนรู้สึกอับ
กลายเป็นความภาคภูมิใจที่พ่อคนนี้เป็นแบบอย่างให้กับผู้พิการคนอื่น
ให้ลุกขึ้นต่อสู้ไม่ย่อท้อต่อโชคชะตา
รวมถึงเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตของตัวเองด้วย
ภูมิใจครับเพราะว่าเขาเจ็บขนาดนี้เขายังสู้

เพราะว่า เขาไม่ครบสามสิบสองเขายังสู้ชีวิตมาขนาดนี้
ผมก็ต้องยึดตรงนี้เป็นแบบอย่างคือแบบ
เอาไปสู้ชีวิตบ้างอย่าไปท้อถอยอะไรอย่างนี้ครับ

พ่อเป็นคนดีสู้ชีวิตมาตลอด
ทำให้เรารู้ทุกอย่างว่าการที่ลำบากไม่ได้ลำบาก
เราต้องสู้ต่อไปเพื่ออนาคตของเรา
แต่พ่อแม่ของเราก็รักพ่อตลอด
ไม่เคยคิดว่าพ่อเป็นคนพิการ

ไม่พิการไม่ต่ำต้อยไปคนอื่นเลย

นอกจากกิจวัตรประจำวันที่สมชาย
ต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัวแล้ว

เปิดบ้านเป็นศูนย์บริการซ่อมบำรุงรถเข็น
และสำล้อโยกสำหรับผู้พิการฟรี
โดยได้รับงบประมาณจัดซื้ออุปกรณ์
จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

ความไม่พร้อมทางร่างกายตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
ส่งผลให้เขาได้รับคัดเลือก
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ให้เป็นคนพิการต้นแบบประจำปี สองพัน
สร้างความภูมิใจให้กับครอบครัว
และเป็นตัวอย่างให้กับผู้พิการในชุมชนต่อไป

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน